สวัสดีครับ กีฬาช่วงนี้มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับ
เมื่อวานก็มีการปิดดีลแล้วนะครับในการเจรจาที่จะถ่ายทอดสดนะครับ
ทำให้แฟนบอลไทยเองได้ชมฟุตบอลรายการนี้แบบสดๆถูกลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่ต้องไปพึ่งพาช่องทางธรรมชาติอีกแล้วครับ
หลังจากที่ผู้แทนบริษัทสปอร์ตไฟท์ผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพัน
เดินทางมาจากสิงคโปร์เข้าหารือกับดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกทนะครับ
พร้อมด้วยตัวแทนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และนายพนิษฐ์สุภาพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล เพื่อพูดคุยหาทางออกในการซื้อขายลิขสิทธิ์ฟุต
รายการนี้เมื่อวานครับเวลา สิบสี่นาฬิกาเลยครับล่าสุดยืนยันแล้วนะครับจะมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการนี้ทุกเกมที่ทัพช้างศึกลงแข่งขันผ่านฟรีทีวีนะครับ
โดยเป็นทางกองศักดิ์พลัสที่เข้ามาปิดดีลดังกล่าวได้สำเร็จครับ
ราคารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ
โดยจะเริ่มถ่ายเท้าสดตั้งแต่เกมพบฟิลิปปินส์เลยครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
ส่วนเมื่อวานนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยก็ลงสนามฝึกซ้อมต่อเนื่องเลยครับ
เตรียมพร้อมก่อนจะเจอฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับซึ่งทีม
กมแรกชนะบรูไนมา ห้าต่อศูนย์ ครับส่วนฟิลิปปินส์เกมแรกก็แพ้กัมพูชามา สองต่อสาม และล่าสุดครับชนะบรูไนมา ห้าต่อหนึ่ง ครับการฝึกซ้อมในเมื่อวานเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับมาโนโพกิ้งกุนซือของทีมก็เน้นไปที่การทบทวนคอนเซปต์ครับ
แล้วก็วางแท็กติกสำหรับเกมนัดต่อไป
และก่อนการฝึกซ้อมครับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าของทีมก็กล่าวว่า
ฟิลิปปินส์ชุดนี้แตกต่างกับชุดที่เคยเจอมานะครับ
มีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไป
ซึ่งถล่มบูไนมา ห้าหนึ่ง เนี่ยทำให้จะประมาทไม่ได้เลย
เนื่องจากยิงบูไนได้ถึงห้าลูกก็ยิงเท่าไทยเลยนะครับ
ฉะนั้นจึงเป็นนัดที่สำคัญของไทยแล้วก็ของฟิลิปปินส์ด้วย
นอกจากนี้ครับธีรศิลป์ยังเปิดเผยอีกว่า
ส่วนตัวยังไม่คิดในการที่จะรีไทร์จากทีมชาตินะครับ
อีกตั้งสองปีข้างหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าร่างกายของตัวเองจะเป็นอย่างไร
แต่จะพยายามโฟกัสกับครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ก็รายการนี้ตนไม่ได้มองว่าต้องยิงเยอะตั้งแต่แรกนะครับ
แต่คิดว่าชัยชนะของทีมชาติไทยนั้นสำคัญที่สุดครับ ก็คงแตกต่างกันออกไปมีการเปลี่ยนโค้ชแล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆหลายคนอะไรเงี้ยแต่ผสมกับผู้เล่น
ที่เคยเจอมาแล้วอะไรเราก็จะประมาทฟิลิปปินส์ไม่ได้เพราะว่าโอเคเขาก็ยิงบรูไนได้ถึงห้าลูก
ก็นัดต่อไปก็คงเป็นนัดสำคัญของของเราเหมือนกันที่ที่จะลงการทำการแข่งขันครับ
โอเคก็ยังจริงแล้วก็ยังไม่ได้คิดแหละแต่ว่าโอเคด้วยอายุด้วย
ก็คือโอเคเกมที่จะเจอกับฟิลิปปินส์ครับ
เอาจริงแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งเป้ากับการทำประตูอะไรเลย
ทุกครั้งที่ลงไปก็โอเคอย่างแรกก็คือพยายามยิงให้ได้แหละ
แต่ว่าชัยชนะของทีมชาติไทยก็ก็สำคัญมากกว่าการยิงประตูของผม